สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เช้านี้อากาศโอ้ดีเหลือเกินนะคะคุณต้องตื่น มาเจอ อากาศทำให้ฉันรู้สึกแบบ
ขี้เกียจจะลุกมากจริงพูดจากใจแต่ว่าไม่ได้ละทิ้งหน้าที่
สำคัญนี้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกเทรนด์ข่าวบันเทิงของเรา
อยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ขอ ใช่ค่ะเอาละค่ะดีไม่บอกพรุ่งนี้
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องเป็นราวของตัวแม่ซุปตา
ยังไงคุณชมพู่อรยาใกล้จะถึงเวลาบินเต็มทีแล้วนะคะ
กับเทศกาลหนังเมืองคานเธอไปมาทุกปีตะลึงทุกปี
ในเรื่องของความสวยเสื้อผ้าหน้าผมอลังการสุดสุดและในปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ
หลายคนก็ให้ความสนใจนะจับตามองว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องเครื่องแต่งหน้าของเธอดีกว่านะฮะ
หน้าสวยอยู่แล้วใครจะปั้นหน้าให้คุณแม่ชมพู่ได้สวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคนนั้นนะคะก็คือพี่ป้อมวินิตนั่นเองค่ะ
ในปีนี้หลายคนตั้งตารอเป็นพิเศษเลยเนื่องจากว่าสาวชมเนี่ยไม่ได้ไปเดินคนเดียวนะคุณ
ไม่ได้มีเพื่อนไปแต่ลูกในท้องเนี่ยอีกสองคนฝาแฝดไง
อายุคันห้าเดือนแล้วนะคะจะพาน้องเบบีเนี่ยไปสัมผัสประสบการณ์พิเศษครั้งนี้ด้วย
แต่ก่อนจะถึงวันนั้นค่ะเราก็เลยขอพาคุณผู้ชม
อัปเดตลุคคร่าวของคุณแม่ชมกันก่อน
แพลนกันเอาไว้เนาะจากพี่ป้อมวินิตค่ะ
ว่าปีนี้จะมีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ปีนี้เมืองคานขอบอกไว้ก่อนว่า
พี่อาจจะไม่ได้รับผิดชอบในงานเดินพรมแดง

เอา makeup artist มือหนึ่งของปารีสมาเลย
ไม่เสียดายเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่เรียบร้อยอะไร
พี่ก็อาจจะมีในสิ่งที่แบบเขาไม่มั่นใจอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ก็คือลุคการแต่งหน้าส่งมาเรียบร้อยแล้ว

แต่ก็จะมีแบบคำแนะนำเหมือนกันว่า
เขาก็จะปรึกษาแล้วว่าควรจะเป็นยังไงดี
ขอให้คนที่ติดตามวางใจได้เลย
เพราะว่าอย่างพี่ชมเขารู้อยู่ว่าเขาไปทำอะไร
ใครเห็นชุดนี้เขาจะผิดหวังไหม

แล้วก็เขาก็จะเป็นตัวแทนของผู้ที่เป็นแม่
แต่คิดว่าตัวเองไม่สวยตัวเองไม่มั่นใจรับรอง
อันนี้ในเมืองไทยเนี่ยพี่ชมจะเป็นคนแบบพลิกประวัติศาสตร์คุณแม่เลย
แม่ของแม่อีกทีหนึ่ง

ยืนยันโดยช่างหน้ามือหนึ่งเลยนะคะคุณ
แต่ว่าปีนี้อย่างที่บอกไปว่าพี่ป้อมไม่ได้แต่งให้คุณชมพู่
เพราะว่าทีมงานที่โน่นเขาจัดให้นั่นเอง
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่คุณชมพู่อาจจะไม่มั่นใจ

เดี๋ยวเราจะมาให้ดูเรื่อยแล้วกันนะว่า
แฟชั่นเสื้อผ้าแต่ละวันของชมพู่เป็นยังไง
เพราะทุกลุคคุณคนจับตามองสื่อทั้งไทย

ที่สำคัญตอนนี้เธอตั้งคันอยู่ด้วย